น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ครับ

ทำไมขายดีจังโอ้เดี๋ยวนี้มันขายได้

ก็เลยอยากจะตอบแทนพี่รายเดอร์
แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
บางทีมันมีช้าต้องขออภัยเนาะเด็กหน้าร้านบางทีบอกเอ้ยมันช้ามันอะไรต้องขอโทษด้วยในวันลูกค้าเยอะนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่รอ

นี่พอคลิปออกแล้วเดี๋ยวจะทำบุฟเฟ่หลังปีใหม่หนึ่งวัน จะมีคิวมาส่ง
มีคิวมาส่งเข้ามากินผมเติมไม่ทั้งวัน
ครับ

ใจฟู ได้ฟังเสียงเจ้าของร้านใช่ไหม

หลายร้านเป็นแบบนี้ดีขึ้นขายผิดหูผิดตาเพราะได้พี่
ออนไลน์คุณผู้ชมเจ้าของร้านจัดโต๊ะจีนอย่างดี
ไม่มีพี่ผมก็ขายไม่ดี โอ้แล้วไม่ได้ไม่ได้ให้น้อยนะ
โอ้โห ใช่ทีมข่าวไปนะครับ ทุกโต๊ะคืออาหารเต็มโต๊ะเลย
ร้านอาหารนี้นะครับชื่อร้านว่าคลังนาปลาข้าว
อยู่พานทองชนบุรีไปเจอพี่ปรัชญาประหยัดครับ
ชื่อปรัชญานามสกุลประหยัดอายุ สามสิบแปด ปี ชื่อเชฟแม็กกี้
เชฟแม็กกี้เจ้าของร้านเล่าบอกโอ้โหพี่ทางร้านผมเนี่ยนะปกตินะ
ก็ดูแลพี่รายเดอร์อยู่แล้วมามาสั่งของผม
ผมแจกคูปองแลกซื้ออาหารนะระหว่างพี่ไรเดอร์รอออเดอร์
ผมมีน้ำให้ดื่ม มีที่นั่งให้นั่งตรงไหนพี่
นั่งเย็นมีพัดลมพัดเป่าตลอดเวลา
เหตุการณ์ในคลิปนี้คือครบรอบสี่ปีของร้านครับ
ก็ทำบุญเลี้ยงพระเลี้ยงลูกน้อง
เพราะว่ารายเดอร์เนี่ยเป็นแขนเป็นขาเป็นกำลังของร้านมาตลอดสี่ปี
คุณผู้ชมแล้วอาหารยังไงอะพี่
พี่รายเดอร์กินอะไรไม่ใช่เบิร์ต
ใครกินยังไงกินอย่างนั้นเหมือนกันทุกคน
โอ้โหเลี้ยงเนี่ยไม่มีแบ่งชนชั้น
นอกจากนี้เดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวมีแผนนะเบิร์ต
จะเลี้ยงบุฟเฟ่อีกทีพี่รายเดอร์เขาเนี่ย
พี่สมพงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปีพี่รายเดอร์ที่ไปร่วมรับประทานอาหารกับเขา
บอกว่า ตั้งแต่ผมตบอกนะพี่สมพงษ์ตบอกเลย
ตั้งแต่ผมเป็นรายเดอร์มาเนี่ยนะไม่เคยไม่เคยจะเห็นร้านไหน
ใจดีเท่าร้านนี้มาก่อน เนี่ยครับเลี้ยงอาหารดีๆ ครับ
ได้กินของดีดีใจขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะครับ
ก็ขอให้ขายดียิ่งขึ้นไปนี่แหละครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เราคนไทยด้วยกันครับ ค่ะ คลังนาปลาข้าวนะ
อำเภอพานทองชนบุรีนะร้านนี้ ค่ะ